สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะ
วันนี้พบกับใบตองรัชตะวันค่ะมาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่กระแสข่าวของ

นาแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์กันก่อนเลยนะคะ ก่อนหน้านี้มีกระแสออกมาว่าหนุ่มหน่องกำลังสานสัมพันธ์รักอยู่กับนางเอกสาวหน้าหวานอย่างวิววรรณรสงานนี้ก็ถึงคิวของสาววิวค่ะที่จะต้องออกมาเปิดใจเป็นครั้ง
แรกถึงสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ งานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
หลังจากมีภาพนักแสดงหนุ่มหน่องธนาหนุ่มติส

ควงคู่นางเอกข้ามช่องวิววรรณรส

หลายคนค่ะจับตามองความสัมพันธ์ของคู่นี้
ว่าอาจจะกลายเป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไปซะแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะฝ่ายชายก็ออกมายืดอกรับแบบแมนเลยว่า
กำลังพูดคุยกับสาววิวอยู่จริง
แต่ยังไม่ถึงกับเปิดตัวว่าคบหากันค่ะ
ล่าสุดก็ถึงเวลาที่นางเอกสาวหน้าหวาน
ออกมาเปิดปากเรื่องความสัมพันธ์กับหน่องเป็นครั้งแรก
ว่าเจ้าตัวรู้จักกับหน่องมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว
ความสัมพันธ์ยกให้เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด
โดยยอมรับว่าไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ได้ปิดบัง
ส่วนสถานะยังอยากเป็นเพื่อนกันไปก่อน
ไม่อยากรีบร้อนอะไรค่ะ
แบบเราต้องโฟกัสตรงเรื่องนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่อยปล่อยให้มันเป็นไปก็คุยคุยอยู่คนเดียวค่ะ ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้ก็กำลังคุยคุยกันอยู่นะคะ

ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันนะจ๊ะสาววิว